ดูเรื่องราวสนุกทำให้เรามีรอยยิ้มกันบ้าง
กับการแข่งขันกีฬานันทนาการ

จะสนุกจะมันขนาดไหนไปดูเลยค่ะ
คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความสนุกสนาน
เกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาสันทนาการสุดมัน
จะมันและบันเทิงขนาดไหน

ขอเริ่มที่ฝั่งผู้ใหญ่กันก่อนเลยกับการแข่งขันกินแตงโม

โอ้โหไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว
กินกันจนแดงไปทั้งปากและฟัน
สำหรับการแข่งขันนี้เกิดขึ้นที่งานแตงโมหวานที่บ้านครัว
จัดขึ้นที่หมู่แปดตำบลหนองโดน
อำเภอหนองโดยจังหวัดสระบุรี
สำหรับกฎิกาการแข่งขัน
ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยก็ต้องกินแตงโมหนึ่งลูก
โดยไม่มีอุปกรณ์ในการช่วยกิน
ต้องหาวิธีการกินเอาเอง
คนไหนที่กินแตงโมหมดก่อนนั้นก็เป็นฝ่ายชนะไปเลย
และผู้ที่ชนะก็คือคุณตำรวจท่านนี้นั่นเอง
กินเก่งและเร็วขนาดนี้ก็รับเงินรางวัลไป หนึ่งพัน บาท

จากผู้ใหญ่แล้วไปดูการแข่งขันน่ารักของเด็กกันบ้าง
จะมีการแข่งขันอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ
โอ้โหเต็มที่กันทุกคนเลยลูกเอ๋ย
การแข่งขันนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนเทเรซาจังหวัดนครราชสีมา
ซึ่งก็จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กกล้าแสดงออกในการเล่นกีฬา
และไฮไลท์นี้ก็สร้างเสียงหัว
ราะห์ให้แก่บรรดาพ่อแม่และผู้ปกครองได้เป็นอย่างดี
ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันชักเกยอเป่าลูกโป่งจนแตก
และการแข่งขันกินขนมปัง
เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่นอกจากจะสร้างความสนุกแล้ว
ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีด้วย
เราขอสนับสนุนนะครับ
น้องจะแข่งขันอะไรอีกต้องติดตามนะ